จับใบแดงมาหนึ่งใบ
เห็นทีพี่ชายต้องล่าก่อนล่าก่อน

ช่วงนี้มันยังเป็นอยู่ในฤดูการคัดเลือกการเกณฑ์ทหาร
คุณผู้ชมค่ะหลายคนอยากรับใช้ชาติ
แต่ก็มีอีกหลายคนที่อาจจะไม่ได้สะดวกในทางด้านนี้
หนุ่มคนนึงที่อุทัยธานี
เขาบอกเลยว่าเขาต้องไปกับท่านประหลัด

ข่มขวัญไว้ก่อนอยากจะได้ใบดำ
ล้วงได้ใบอะไรไปดูค่ะ

มาทำอะไรครับ มาเพื่อไม่ให้เกณฑ์ทหารติดครับ
โอ้โห จังหวะที่พี่ทหารจ้องหน้านี่คือแบบ ใจไปแล้วนะ เป็นไง ใช่
ถ้าแดงมา ถ้าแดงมานี่คือประหลัดขิดหลุกมือแล้วนะ
คือใหญ่คักแท้ละอายนะคะ หลายคนบอกโอ๊ยมันจะใหญ่โพดใหญ่โพบักโมบักแตงขนาดนั้น

เขาบอกว่าเอามาจากสำนักหลวงพ่อดำ
ไม่รู้ป่านี้สำนักนี้น่าจะฮือฮากันแล้วนะ
คือบรรยากาศขณะที่นายสุภวิทย์คำลืออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
หนุ่มคนนี้เป็นชาวอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
คือฮือฮาตั้งแต่อุ้มมาแล้วแหละหลายคนก็แบบอุ๊ยอุ้มอะไรมา
คือทุกคนเหลียวมามองนะแล้วแบบมีปิดทองแบบนี้ด้วยอะ
นี่น่าจะผ่านการใช้งานแบบในเรื่องโชคลาภมาอย่างหนาแน่นแล้วนะฮะ
นี่ค่ะนั่งกอดด้วยไม่วางมือเลย
เพราะว่าของขลังของขลังนะฮะหวังใจว่าจะจับให้ได้ใบดำค่ะ
สุดท้ายประหลัดขิกยักษ์อันนี้นะคะสำนักหลวงพ่อดำไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
จับได้ใบดำสมใจค่ะถือว่าเป็นสีสันบรรยากาศคึกคัก
ระหว่างการคัดเลือกทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วกัน
หอประชุมโรงเรียนบ้านไร่วิทยาคมค่ะ
มีผู้เข้ารับการคัดเลือกนะสองร้อยแปดสิบหกคนค่ะ
มีความต้องการทหารกองเกินห้าสิบสี่นาย
บรรยากาศการคัดเลือกก็มีทั้งคนที่สมหวังและคนที่ผิดหวังค่ะ
เขากันไปเหมือนเช่นทุกปีค่ะก็มีกองเชียร์เข้ามาคอยให้กำลังใจกันแน่นหอประชุมเลย

ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันใหญ่หรือเปล่า
อิทธิฤทธิมันเลยมากกว่าประหลัดขิกอันเล็กคุณผู้ชมค่ะ
สุดท้ายก็ได้ใบดำสมใจนะปีนี้พี่อาจจะยังไม่สะดวก

หมายถึงคนอื่นอะ
ผมว่าน่าจะมีคนต่อคิวขอยืมประหลัดขิกไปบูชา ต้องมี
ฉันบอกเลยว่าสำนักอาจารย์ดำเนี่ย
คิวยาวแล้วคิวยาวแล้วตอนนี้ กองเชียร์